นี่เปิดห้องซ้อมให้สื่อมวลชนไปเก็บภาพมาฝากแฟนให้ได้ชมกัน
คือจะบอกว่าพี่ตินาเนี่ยเขาทุ่มสุดตัวจริงนะสำหรับคริสติน่าคิวคอนเสิร์ต
ซึ่งครั้งนี้นอกจากจะทุ่มงบประมาณสี่สิบล้านบาทย้ำอีกครั้งนะคะ

เนรมิตเวทีเป็นสระว่ายน้ำครั้งแรกแล้วนะคะ
ยังมีความพิเศษจากเหล่าแขกรับเชิญอย่างสี่สาวสองพันสองราตรีจ้า
เบลวาวาแคทและหญิงรัฐามาโชว์เพลงจินนี่จ๊ะจินนี่จ๊ะออกมา
อยากรู้ว่าถ้าไปคอนเสิร์ตเขาคนดูอย่างเราต้องใส่ชุดว่ายน้ำไหม
เป็นสระว่ายน้ำแล้วไงเออเชอรี่ก็ตั้งคำถามไม่ถูกนะ
เสริมทัพด้วยนี่เลยค่ะหนุ่มหล่ออย่างเป๊กผลิตโชค
มาแจมเพลงพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
บอกเลยค่ะว่าแค่ซ้อมเนี่ยยังไฟลุกวันคอนเสิร์ตจริง

ซึ่งทางด้านหนุ่มเป๊กเองก็รู้สึกดีใจมากเลยนะ
ที่ได้มาร่วมแจมคอนเสิร์ตครั้งสำคัญของพี่ตินาครั้งนี้
ส่วนสี่สาวสองพันสองราตรีถึงกับน้ำตาซึมเลย
ที่ได้มีโอกาสมาร่วมโชว์กับไอดอลในดวงใจค่ะ
คือแม่ชวนนะครับยังไงผมก็ต้องมาปกติ
แม่ชวนทานข้าวแล้วก็ชวนชนแก้วตลอด

อะไรเราเราเราเราพูดถึงเรื่องคน

เพราะว่าจริงแบบมันจะมีอะไรที่พิเศษนะครับ

ว่าผมกับพี่ตินานะครับหรือแม่เนี่ยนะครับเราจะโชว์อะไรกัน
แล้วก็พอแคทเริ่มเข้าวงการปุ๊บเนี่ย
ร้องเพลงของพี่ตีนาตลอดเลย

คือไฟฝันจริงที่จะได้ขึ้นเวทีกับพี่เด
กับพี่ตินาสักทีดีใจมากที่ได้ขึ้นสักทีจริง
ไม่คิดว่าเราพวกเราสี่คนจะได้ขึ้นใช่ค่ะดีใจมากๆ ชื่นใจมาก

มามีส่วนร่วมในในคอนเสิร์ตที่แบบว่า

ดีใจมาก

ประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน
เออนะคะแดนกันให้แบบว่าขาพังไปเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะพี่ตินายังได้อัปเดตเกี่ยวกับหลานชายหล่อมาก

นี่ไงนี่ไงถูกจับตาอุ้ยหล่อมากเลยลูกไม่อยากอ่านข่าวแล้วลูกเอ้ยนะคะ

เพราะว่ามีดีกรีเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ

น้องถอดเสื้อมาอุ้ยลูกเอ้ยลูกเอ๋ยลูกเอ๋ย

หลานเต้นน่ารักใช่ไหม

ณปัจจุบันนี้เขาโฟกัสเรื่องว่ายน้ำมาก

โอ้โหสับสนเต็มที่นะคะ
ถ้าแบบเจอน้องออก้าเดี๋ยวจะเอาไมค์ไปสัมภาษณ์เลยนะคะ
เห็นหล่อไม่ได้เลยรีบเอาไมค์ไปจ่อ
เก็บทรงกันไม่อยู่เลยแต่ละคน

เราไม่ได้คิดอะไรเกินเลยเลย

พูดพูดผดมดเท็จเลยเชอรี่เขาสื่อแบบนี้